ไปดูเรื่องของผู้กองหวิดดับกันบ้างค่ะผู้กองท่านนี้ขับรถกระบะมา
แต่แล้วจู่เหมือนมีต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะคะโค่นล้มขวางทางสุดท้ายเกือบไม่รอด

ลุกอยู่นะ เป็นการเผา ต้นไม้ข้างทาง

โดนรถพอดีเลย กำลังวิ่งมานะครับ

ดูไม้ทิ่มเข้าไปดูนะ โอ้โห โอ้โหพี่ก๊อฟ ต้นใหญ่มาก
แล้วนี่คือเป็นต้นกระถิ่นเทพา ล้ม โอ้โห
ล้มทับรถผู้กองอะค่ะผู้กองเกือบตายเลยนะคะ
กระจกด้านหน้าคือแบบแตกแล้วตัวตัวกิ่งไม้อะปักเข้ามา
ด้านหน้ากระจกอะคือแบบเคราะห์ดีนะไม่โดนคนขับจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้เลยพังเสียหายยับเยินนะคะ
แล้วนี่คือสภาพแบบห้องผู้โดยสารเห็นบอกว่าทะลุไปถึงด้านในเลยนะ
นี่คือรถกระบะฟอร์ดนะคะสีบรอนทะเบียนบ่อใบไม้
สบศเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดจันทบุรีกู้ภัยเนี่ยต้องเร่งช่วยเหลือ
เพื่อให้การช่วยเหลือคนขับแล้วก็คนที่อยู่ด้านใน
ด้านหน้าพังเสียหายทั้งแถบนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยเห็นบอกว่าตรวจสอบดูมีร่องรอยต้นกระถิ่นเนี่ย
ถูกเผาไหม้บริเวณลำต้น

คือแบบเผาไหม้หนึ่งนอกจากเป็นการตัดไม้ทำลายป่าสร้างมลพิษสร้างมลภาวะ
ยังทำให้ต้นไม้โค้นล้มทับรถแบบนี้ด้วย

บริเวณสองฝั่งข้างทางเห็นบอกว่ามีร่องรอยการเผาป่าเผาพงหญ้าต่างๆริมสองฝั่งด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนสายชลประทาน
ก่อนถึงหมู่บ้านประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรหมู่บ้านมั่นคง
ในพื้นที่ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนวานนี้
กู้ภัยตำรวจเข้าตรวจสอบนะคะ
ผู้กองก่อพงศ์ร้อยตำรวจเอกก่อพงศรีผาวัยห้าสิบเจ็ดปี
โชคดีนะคะท่านไม่ได้รับบาดเจ็บเลย
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ยตำรวจท่านนี้นะคะผู้กองเนี่ยขับรถมาจากตัวเมืองตราด
แล้วก็กำลังไปส่งเพื่อนที่หมู่บ้านมั่นคง
แต่ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าต้นกระถิ่นเทพาล้มลงมาขวางถนนเบรกไม่ทันค่ะ

เพราะดีที่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ลองฟังผู้กองเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ เจอไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันล้มลงพอดีเลย นะ แล้วก็ไปดูว่าตรงโคน
เป็นรอยเผาเป็นการเผาป่าซึ่งข้างทาง ลงมาพอดีเลยแล้วก็ล้มใส่เบรกไม่ทันเลย
ก็ทิ่ม ก็เกือบโดน

ขับรถมาอยู่ดีต้นกระถิ่นเทพาก็ทับรถแบบนี้

กรุงเทพมหานครเอ่ยอะไรเอ่ย
ส่วนสาเหตุชาวบ้านก็บอกว่าคงเกิดจากการเผาป่า
แล้วมันก็ลุกลามใหม่ไปที่ต้นกระถิ่นน่ะนะคะ
จนกระทั่งทับลงแบบนี้ล่าสุดเนี่ย
ก็มีการไปเลื่อยไปตัดแล้วก็เคลียร์พื้นที่
เพื่อให้เปิดเส้นทางสัญจรกันได้แล้ว

ใครจะช่วยผู้กองเขาซ่อมรถเนี่ยนะ